ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อย
ตอนนี้เขาก็เริ่มจัดงานแล้วแหละนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีบึงศรีฐาน
เขาก็ประดับตกแต่งสถานที่จัดงานอย่างยิ่งใหญ่
การแสดงแล้วก็งานเริ่มแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้

แต่ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศก่อนก็จะเป็นแบบแนวธรรมชาติ

มีผ้าขาวมงขาวม้าผ้าไทยกันด้วยนะคะ
ชื่องานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือ
ศรีฐานเฟสติวัลบุญสมมาบูชาน้ำ
งานนี้มีการจัดซุ้มต่าง
ออกร้านแสดงสินค้าทางวัฒนธรรม
ฝีมือประชาชนฝีมือนักศึกษาในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ประดับตกแต่งด้วยทงหลากหลายสีสัน
อยู่ที่บริเวณหน้าหอศิลปะวัฒนธรรม
จนไปถึงริมถนนศรีฐานทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
เพราะถนนเส้นนี้แหละจะเป็นเส้นทางหลักในการแห่ขบวนต่าง

การจัดงานครั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักงานขอนแก่นได้บรรจุเทศกาลนี้ลงในคู่มือเทศกาลงานประเพณีด้วยนะคะ
ช่วยส่งเสริมให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
และปีนี้ก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในงานเนี่ย
แต่งกายด้วยผ้าพื้นบ้านภาคอีสาน
ผ้าขาวม่าก็ได้ผ้าฝ้ายก็ได้ผ้าไหมก็ได้
แล้วแต่ให้เข้ากับบรรยากาศบุญสมมาบูชาน้ำ
เพราะฉะนั้นใครอยู่ที่ขอนแก่นอยู่ใกล้
หรืออยากจะไปเที่ยวภาคอีสานก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำให้ไป
ของกินของใช้ของฝากเพียบ
ยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวมาแล้ว

ไปนั่งหน้าเตาเลยนะ
นั่งหน้าเตาเหงื่อแตกพลักเลยครับ

ระวังหน้าคว่ำลงไปด้วยนิดนึง